เมื่อสองเดือนก่อนมันมีเรื่องของน้ำท่วมฝนตก

สุดท้ายทำแบบนี้เขาเรียกว่าผีขอสะพาน
เผื่อจะมีคนได้ยินแล้วก็ไปทำสะพานให้เขาซะ

คุณจำที่ต่างประเทศได้ใช่ไหมที่เขาใส่ชุดมนุษย์อวกาศบนบนถนนที่มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ
เมืองไทยเราแอดวานเป็นผีขอสะพานแบบนี้
ได้เหรอปกติผีต้องขอส่วนบุญใช่ไหมล่ะ

ก็หวังว่าบุญนั้นจะนำพาสะพานมาให้พวกเขา

รวมตัวกันเรียกร้องผ่านสื่อมวลชนด้วยการแต่งกายเป็นผีเฝ้าสะพาน
พร้อมตะโกนเนี่ยขอสะพานหน่อยขอสะพานหน่อยเนี่ยนะฮะ
คือเขาอยากเดินทางสัญจรสะดวกอะครับ
ตอนนี้มันเดินทางไม่ได้มันต้องอ้อมไกลนะฮะ
สะพานมันพังเพราะว่ามันมีเรื่องของฝนตกน้ำท่วม
มีผลกระทบต่อชีวิตของชาวบ้านเป็นอย่างมาก
การเดินทางลำบากต้องใช้เวลาเพิ่มเติมในการเดินทางหลายเท่าตัว
ที่สำคัญพอสะพานขาดก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสามครั้ง
คุณผู้ชมสังเกตนะมันไม่มีอะไรไปกั้น
คนไม่รู้ขับตกไปก็เจ็บกันสิครับ
สะพานนี้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างตำบลท่าหินโงม
กับตำบลทรัพย์สีทองชาวบ้านทั้งสองตำบล
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรมีรายได้จากการทำไร่สับปะรด
สวนยางพาราไล่อ้อยแล้วก็มันสัมปะหลัง
แต่ละวันนะฮะจะมีพ่อค้าคนกลาง
เดินทางเข้าไปรับซื้อของเพื่อเอาไปจำหน่าย
แต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านต้องเสียโอกาส
เพราะเขาเข้าไปซื้อของไม่ได้ก็ขายของไม่ได้

ชาวบ้านบอกไปยังพื้นที่แล้วก็ไม่มีคนทำ

กลายเป็นผีขอสะพานเพื่อหวังว่า
พื้นที่อบตอะไรก็ว่ากันไป
นายอำเภออะไรก็ว่ากันไปผู้ว่าลงไปดูหน่อย
ขอสะพานให้ชาวบ้านทรัพย์สีทอง
อำเภอเมืองชายภูมิจังหวัดชายภูมิ
ให้เขาต้องมาเป็นผีขอสะพานแบบนี้เลย

แล้วก็ต้องบอกขอสะพานหน่อย
เออเอ็นดูอะอันนี้คือความทุกข์

ตติ้งหน่อย ขอเรตติ้งหน่อย
อันนี้ของคุณผู้ชมใช่ไหม ของคุณผู้ชม